ปั่นรายนี้เนี่ยปั่นจักรยานแบบไม่กลัวล้มไม่กลัวตกแล้วซิ่ง
โอ้โหคือนักปั่นต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่คนนะ

จักรยานแบบไปทั่วเลยอะลีลาก็ดีด้วยนะคะ
แต่ว่าจะเป็นอะไรที่ไม่ใช่คนปั่นเนี่ยนะไปดูกันค่ะ
นี่ไง ปั่นแบบโอ้โหเชี่ยวชาญมาก นั่น
เดี๋ยว รอดูตั้งนานนึกว่าอะไร
ปั่นเก่งด้วยนะวิ่งฉิวรอบฟาร์มจราเข้สวนสัตว์สมุทรปราการเนี่ยค่ะ
อันนี้เป็นเฟซบุ๊กสมุทรประการเอาคลิปมาโพสต์ไว้แล้วก็แชร์ให้เห็นถึงความฉลาด

ความสามารถของเจ้าอามสุดน่ารักแสนรู้อายุแปดขวบนะคะ
เนี่ยมันขี่จักรยานเที่ยวชมสถานที่
แม้ว่าตอนนี้ฟาร์มจราเข้และสวนสัตว์สมุทรประการยังไม่เปิดให้บริการต้อนรับประชาชนและนักท่องเที่ยวก็ตามค่ะ
แต่ก็ถือโอกาสเป็นการฝึกฝนให้เจ้าอามลิงแสนรู้เนี่ย

โอ้โหคลิปนี้คนเข้ามาชมคลิปมาคอมเมนต์กันเยอะเลยนะคะ

ลุ้นหัวใจจะวายเกือบหลุดโค้ง

เก่งน่ารักพี่ลิงซิ่งลืมขาตั้ง

มีใบขับขี่ไหมเหมือนคนมาก
อยากให้ฟาร์มจระเข้และสวนสัตว์สมุทรปราการปรับปรุงค่ะ
เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวกันอีกครั้งหนึ่ง
เสียดายที่สถานที่แห่งนี้คือสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ แล้ว

ก็อยากให้เปิดอีกจะได้สร้างรายได้ให้คนในพื้นที่นะคะ
นี่แหละช่วงระหว่างสวนสัตว์ว่างก็ฝึกสัตว์ให้มีความสามารถพิเศษกันไปเลยก็แล้วกันนะคะ

ลีลาเนี่ยบอกเลยปั่นสู้ไม่ได้จ้ะ
ดิฉันก็สังเกตเหมือนกันขาตั้งน้องลืมขึ้น